มาต่อที่เรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะครับ
ลูกชายของตลกชื่อดังก็คือคุณหน่งชัชชา

เขาบอกว่าเป็นการกลับรถแบบกระทันหัน
เบรกไม่ทันพุ่งชนเต็มแรงกลางรถเลยนะครับคุณผู้ชม
ส่วนคู่กรณีนั้นเสียชีวิตในที่เกิดเหตุครับ
ก็เป็นอุบัติเหตุรถชนกันบริเวณจุดกับรถคลองแปดนะฮะมุ่งหน้าขาข้ามรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีครับ
ก็มีนายกิติภูมิเอี่ยมสุขหรือว่าเดียอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นลูกชายของคุณหน่งชัชชา
ก็เป็นดาราตลกชื่อดังที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับเป็นคนขับ
ลูกชายคุณโหน่งเนี่ยขับรถไปชนรถเก๋งทะเบียนกไก่จจห้าเก้าสี่หกปทุมธานี
ภายในรถคันนี้เนี่ยพบนายพรพิชิตนฤนาถมนตรีอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นคนขับและเสียชีวิตนะครับ
จากการสอบถามทราบว่าผู้ตายกำลังกลับรถบริเวณจุดเกิดเหตุ
ระหว่างนั้นนะครับคุณเดียขับรถมาทางตรงแล้วก็เบรกไม่ทัน
ชนคู่กรณีเข้าอย่างจังจนทำให้คู่กรณีนั้นเสียชีวิตในที่เกิดเหตุคาที่เลยครับ
ส่วนนายกิติภูมิหรือว่าคุณเดียเนี่ยก็บาดเจ็บนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลปาโรมรังสิตไปก่อนหน้านี้แล้ว
ขณะที่โหน่งชัชชาเองก็บอกว่าลูกชายเพิ่งกลับจากร้านที่จังหวัดนครนายก
และกำลังจะกลับบ้านพักย่านครองสองธัญบุรีแต่ว่ามาประสบเหตุดังกล่าวซะก่อนนะครับ
คุณหงเองก็เดินทางไปจุดเกิดเหตุด้วยเบื้องต้นตำรวจก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
บันทึกภาพเอาไว้เป็นหลักฐานส่วนศพของผู้เสียชีวิตนั้นก็ให้ญาตินำศพไป
บำเพ็ญกุศลต่อไปส่วนเรื่องของคดีก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายกันต่อไปด้วยนะครับ